คุณผู้ชมคะมาดูกรณีการเสียชีวิตของนายสมศักดิ์สดงามหรือในแชมป์
อายุยี่สิบห้าปีคือเบนเจอร์เพศพอดีนะคะประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ที่อ่างทอง
แล้วก็ในงานชาปนกิจเมื่อสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ที่วัดเขาบัวตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหา
ก็เพื่อนได้มาเล่นกีต้าได้มาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เป็นครั้งสุดท้าย
เนี่ยค่ะก็ส่งผู้ตายสู่สวรรค์นะคะ
แต่ว่ามันมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องชวนขนลุกอะค่ะ
ญาติญาติของผู้ตายบอกว่าเห็นใบหน้าเปื้อนเลือดและหน้าแบบเศร้านะไม่เห็นขา
มาบอกว่าหิวข้าวมาขอข้าวกิน
คือมีคลิปที่ทางญาติถ่ายไว้ตอนไปเก็บกระดูกหลังจากชาปนกิจไปแล้วนะคะ
เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเดี๋ยวลองไปดูคลิปนะคะ นี่นะคะ
คือตามภาพคือหลังจากชาปนกิจเสร็จ

ทีมข่าวก็เลยไปสอบถาม
ผู้เสียชีวิตนะคะครับก็เขา
ไปเผาตอนเช้าแล้วก็ไปเก็บกระดูกกัน
ก็ต้องตกใจเพราะว่าร่างกายบางส่วนเผาไหม้ไม่หมด
โดยเฉพาะที่ศีรษะที่หน้าอกที่แผ่นหลัง
ก็คือเป็นจุดที่มีรอยสักค่ะ
ทั้งศักยันต์เก้ายอดทั้งหานุมาน
เธอก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุหนึ่ง
แฟนคงยังเป็นห่วงอยากจะสื่อสารอะไรให้รู้นะคะ
เพราะว่าตอนที่เอาร่างของแฟนนุ่มเข้าลง
ร่างก็ไม่ยอมเข้าไปในโลง คือเหมือนกับขาเนี่ยเกี่ยวอยู่ครับ
ต้องใช้แรงคนหลายคนดันร่างเข้าไปในโลง
คืนก่อนที่จะชาปนกิจก็เหมือนกับรู้สึกเหมือน

มันมีหลายเรื่องที่เธอบอกว่าเป็นเรื่องแปลก
ก็ยังมีคนเจอว่ามาขอข้าวกินอะไรด้วย
คือแบบประมาณว่าโอ้โหเฮียนเหลือเกิน
เผาไปแล้วเนี่ยยังเผาไม่หมดอีกนะฮะ

แต่ว่าแฟนของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ร่างที่ เผาไหม้ไม่หมดเนี่ย
เชื่อว่าเป็นเพราะว่าแฟนเธอเนี่ยยังห่วงอยู่
แล้วที่บ้านเนี่ยยังเจอรอยเท้าปริศนา
เหมือนกับโรยแป้งเอาไว้ด้วยฮะ
เข้าใจว่าคงเป็นวิญญาณของผู้ตายเนี่ย

ก็มีช่วงกระโหลกแล้วก็ข้างในที่เป็นพวกหัวใจตับ
แล้วก็เป็นกระดูกอะค่ะ
กระดูกมันมันไม่ป่นเหมือนคนทั่วไป
มันจะเป็นแบบชิ้นยาวอะ

แล้วรอยที่เขาสักนี้เป็นลายของอะไรคะ
เป็นเหมือนพวกอะไรนะก็ยันนะคะ
แล้วก็เป็นพวกฮานุมานอะไรอย่างนี้
มีสามสามประเด็นคือหนึ่ง
อาจจะใส่ไฟน้อยเกินไป

และสามคือเขาอาจจะมีห่วง
ข้อแต่เราเชื่อในข้อไหนครับ

ศพที่เผาไม่หมดเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ

ทางหลักทางศัยศาสตร์ก็มองได้ใช่ไหม

ติก็เลยไปวัดที่เผาเลยก็แล้วกัน

ไปสอบถามสับปะเรอที่เผาศพนะฮะ

ติบอกเออลุงแป้งทำไมเผาไม่หมดล่ะแชมป์เนี่ย
ลุงแป้งบอกอ๋อลุงไม่ได้เผา

เป็นสับปะเลอที่นี่มา ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ไม่เคยเจอศพที่เผาไม่หมดแบบนี้นะครับ

แต่คนที่เผาไม่ใช่ลุงคือผู้ช่วย

ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของทางศัยศาสตร์อะไรทั้งสิ้น

ไม่เกี่ยวกับความห่วงของดวงวิญญาณอะไรทั้งสิ้น

ถ้าตัวผอมเผายาก

เพราะคนใช้ใช้มันนะ

เขาก็เชื่อนะครับ เทวดาน้อยก็บอกว่า

ไหม้ก็ได้ ดวงวิญญาณเป็นห่วงครอบครัว
แม่เนี่ยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่หลัก

อย่างนี้นะฮะก็ต้องจัด